ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่อุดรธานีนะครับ
เขาก็ลงไปถอนสายบัวในสระน้ำ ค่ะ
เป็นตะคริวนะครับแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
ทีนี้ก่อนที่จะไปเจอศพเนี่ยนะ
ทางพี่สาวเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงน้องชายมาเรียก
พี่สาวนะฮะพี่สาวนี้อายุหกสิบห้าปีนะครับมาจุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณของน้องชายนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายสัมภาษณ์มาลาสิงอายุห้าสิบหกปีนะครับนี่ฮะเธอก็มาจุดทูบบอกตรงนี้นะครับ
บอกว่าเกิดชาติหน้าขอให้ได้มาเป็นพี่น้องกันอีกนะครับหลังจากนายสัมภาษณ์ จมน้ำเสียชีวิตในสระน้ำกลางทุ่งนาอยู่ท้ายหมู่บ้านนะครับ
หมู่บ้านบ้านเซตำบลหนองขอนกว้างอำเภอเมืองอุดรธานีเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
พื้นที่สระแห่งนี้เนี่ยมีขนาดประมาณหนึ่งไร่นะครับลึกประมาณสามเมตร
เจ้าหน้าที่พบว่ามีสายบัวนะฮะที่ผู้ตายลงไปถอนเนี่ยกองไว้ที่ใกล้ฝั่งอยู่สองกอง
ที่ปากทางเดินเข้ามาสระน้ำมีจักรยานกับรองเท้าแตะของนายสัมภาษณ์ผู้ตายที่วางทิ้งเอาไว้นะครับ
จักรยานก็จอดทิ้งไว้ตรงนี้ นี่ฮะสระตรงนี้นะครับนี่สายบัวนี่นะฮะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่า นายสัมภาษณ์เนี่ยเสียชีวิตจากการจมน้ำนะครับ
ทำให้ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตมาแล้วประมาณเจ็ดชั่วโมง
ก่อนที่จะมีผู้มาพบศพนะครับสันนิษฐานว่าตอนที่ไปหาสายบัวในสระน้ำ
น่าจะเป็นตะคริวนะครับตอนที่ลงถอนสายบัวเนี่ยนะครับ
เพื่อจะเอาไปขายทีนี้ไม่มีใครช่วยนะครับ
ก็เลยจมน้ำเสียชีวิตนะครับญาติญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
ก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนานะครับ นางสุวารีพี่สาวของนายสัมภาษณ์นะครับ
ไปเจอศพคนแรกบอกว่าน้องชายมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
เป็นคนชอบดื่มเหล้าแล้วก็แยกทางกับภรรยาไปได้สามปีแล้ว
ล่าสุดไปทำงานเป็นคนสวน อยู่ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบแปด
อุดรธานี สามสิบเอ็ด สิงหาคมก็คือวันนี้จะทำงานครบหนึ่งเดือนนะฮะ
ค่ะวันนี้เงินเดือนจะออกวันแรกเลยเดือนแรกเลย
พี่สาวบอกว่ามันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะครับก่อนเจอศพ
ก็คือบ่ายเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายโมงทำงานอยู่ที่บ้านนายจ้าง
อยู่อยู่ได้ยินเสียงคนมาร้องเรียกชื่ออยู่สามครั้งทีแรกคิดว่าสามีมาเรียก
แต่มาคิดอีกทีเอ๊ะเสียงมันไม่ใช่เสียงสามี อืม
เสียงเหมือนเสียงนายสัมภาษณ์น้องชาย ก็ตอบรับไปนะ
ตอนที่มาตะโกนเรียกอยู่สามครั้งเนี่ยแล้วก็เดินไปดูที่หน้าบ้าน
ก็ไม่เจอใครเดินไปดูหลังบ้านก็ไม่เห็นมีน้องชาย
ทีนี้เริ่มรู้สึกไม่สบายใจแล้วรู้สึกแบบขนลุกไปทั้งตัว
จนเลิกงานนะฮะช่วงเย็นค่ำนะครับ
ก็เลยมาเจอศพอะไรแบบนี้นะว่าเออเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยเชื่อว่าต้องเป็นวิญญาณน้องชายนะครับ
มาเรียกตอนบ่ายนะเนื่องจากเธอกับน้องชายเนี่ย

ญาติรับศพนายสัมภาษณ์มาตั้งบำเพ็ญกุศล ที่ศาลาชาปนสถานวัดบ้านเซนะครับ
สวดพระธรรมศพนะครับวันนี้ก็มีผู้ที่มาแสดงความอาลัยกันนะครับ
พี่สาวอีกคนนึงนะฮะอายุหกสิบสามนะครับ
บอกว่านายสมภาษณ์เนี่ยเป็นน้องคนที่สี่เขามีพี่น้องกันอยู่หกคนนะครับ
นายสัมภาษณ์เคยแต่งงานแล้วก็มีลูกสองคนแล้วก็ไปทำงานที่ต่างประเทศ
อยู่ที่ซาอุดีอาราเบียกับอิสราเอล หวังว่าจะสร้างฐานะนะจะซื้อบ้านจะซื้อรถอะไรพวกนี้นะครับ
ก็สร้างบ้านได้มีรถดำบรรทุกดินด้วย
ต่อมาภรรยาของนายสัมภาษณ์เขาก็ไปทำงานต่างประเทศบ้างไปไต้หวัน
นายสัมภาษณ์ก็เลี้ยงลูกอยู่ที่เมืองไทยนะจะให้เลี้ยงลูกที่เมืองไทย
แต่ว่าทางนายสัมภาษณ์เขาไม่ยอม ภรรยาก็ไปนะฮะ
แต่พอไปแล้วเนี่ยกลับมาก็มีสามีใหม่แล้วก็แยกทางกับนายสัมภาษณ์
นายสัมภาษณ์ไม่รู้จะทำยังไงครับก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็มาอยู่กับพี่สาวที่เนี่ยฮะที่บานเซเนี่ยนะครับ
ก็ทำงานรับจ้างทั่วไปเก็บผักเก็บสายบัวไปขาย
ของเก่าไปขายนะครับแต่ก็กินเหล้ามาตลอด
กินเหล้ามาเนี่ยตลอดยี่สิบกว่าปีนะครับแต่ก็ไม่เคยอารวาสทำร้ายใคร
พี่สาวเนี่ยบอกว่ามันมีลางบอกเหตุเกิดขึ้นเหมือนกัน
ก็คือสายเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุเนี่ยเดินอยู่ในบ้าน
มีจิ้งจกมาเกาะที่ขาตอนนั้นก็ตกใจร้องเลยนะฮะ
บอกร้องเสียงหลงเลยนะครับทีแรกคิดว่าเป็นงูมาพันขา
เอาเป็นจิ้งจก หลังจากนั้นหลานโทรศัพท์มาถามบอกว่า
เห็นนายสัมภาษณ์ไหมมาที่บ้านหรือเปล่า
เพราะว่าหายไปนานเลยเนี่ยหาไม่เจอเลยวันนี้
เห็นแต่จักรยานกับรองเท้าทิ้งไว้ที่ขอบสระน้ำ
เธอก็บอกว่าไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วเหมือนกัน
สักพักนึงไม่นานหลานโทรมาอีกรอบนึง
บอกว่าเจอแล้ว นายสัมภาษณ์อยู่ในสระน้ำเสียชีวิตแล้ว
ตอนนั้นเธอบอกโอ้โหขนลุกสู้เลยนะฮะ
นึกถึงตอนที่จิ้งจกมาเกาะขาเลย
เพราะโบราณบอกว่ามันเป็นลางบอกเหตุ
ว่าจะมีการสูญเสียอะไรเกิดขึ้น
สุดท้ายสิ่งที่สูญเสียก็คือน้องชาย

นึกว่ามันงูเกี่ยวขาเพราะว่าอยู่น้ำปลาน้ำดุงเนาะ
ก็โบราณเพิ่นว่าน่ะเนาะ
ตกใส่บัวพูดเตรียมอยู่สิมาขาย
ยายก็ทำใจบ่ได้เนาะเพราะน้องลำบาก
ก็มีญาติของนายสัมภาษณ์เนี่ยเขาบ้านอยู่ใกล้สระน้ำด้วยนะครับ

ทีนี้พอดื่มเหล้าแล้วเมาก็ชอบมาเก็บผัก
จมน้ำที่สระแห่งนี้มาแล้วนะตรงนี้
เขาชี้ผู้สื่อข่าวของเราดูเนี่ยบอกนายสัมภาษณ์เคยจมน้ำมาแล้วนะ
ตอนนั้นนายบุญส่งเนี่ยที่เป็นญาติกันเนี่ยเขาเห็นเขามาช่วยไว้ทัน
ยังเตือนอยู่ว่าเวลาเมาเนี่ยอย่ามาลงน้ำนะมันอันตรายนะ
แต่นายสัมภาษณ์ก็มาเป็นประจำสุดท้ายก็จมน้ำเสียชีวิตจนได้นะครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับ ทางนายบุญส่งเขาบอกว่าเขาคิดว่าน่าจะเกิดจากเมา
พอเมาแล้วก็ลงไปงมหาสายบัวนะครับไปถอนสายบัวนะครับ
ไปถูกแหน่แล้วก็ถูกสายบัวนั่นแหละพันเอาไว้นะครับ
ตอนที่เป็นตะคริวนะครับแล้วก็น้ำลึกด้วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ก็เลยจมน้ำเสียชีวิต เรื่องที่พี่สาวผู้ตายบอกว่าได้ยินเสียง
สัมภาษณ์ไปเรียกอยู่สามครั้ง ส่วนตัวนายบุญส่งเชื่อว่าก็จริงนะ
น่าจะเป็นจริงเพราะผู้ตายเขามาเก็บสายบัวเนี่ย
แล้วเวลาเก็บสายบัวได้มักเอาไปแบ่งให้พี่สาว
พอจมน้ำตายไปแล้วอาจจะไม่รู้ตัวว่าตายไปแล้ว
และวิญญาณเนี่ยมีความผูกพันกับพี่สาว
ก็เลยคงไปหาพี่สาวไปเรียกชื่อจะเอาสายบัวไปให้นะ
ตามที่โบราณเขาบอกว่าตายไปแล้วสามวันนั่นแหละ
ถึงจะรู้ตัวว่าตายไปแล้วอะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้ที่ญาติญาติเขาบอกกับเรานะฮะ